คุณผู้ชมคะมีเรื่องเศร้าเป็นเหตุสลดเกิดขึ้นที่ชนบุรีค่ะ
มีเด็กหญิงอายุเพิ่งเจ็ดขวบนะคะ
น้องจีหุ่นเรียนอยู่ปสองทับสองของโรงเรียนแห่งหนึ่ง

น้องถูกลืมทิ้งเอาไว้ในรถตู้รับส่งนักเรียน
น้องเสียชีวิตนะคะคุณผู้ชม
คุณพ่อคุณแม่คือรับไม่ได้ทำใจไม่ได้จริง
ตำรวจสพพานทองไปตรวจสอบค่ะ
โรงเรียนเอกชนแห่งนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลพันทองอำเภอพันทองชลบุรี

รถตู้รับส่งนักเรียนเบอร์สาม

น้องจีหุ่นนะคะเจ็ดขวบเองนะคะ
คว่ำหน้าเลือดออกปากตัวซีด

แล้วก็มีกระเป๋าเป้สะพายสีดำมีแก้วน้ำดื่มวางอยู่
ครูที่โรงเรียนให้ข้อมูลกับตำรวจและทีมแพทย์ว่า

แล้วก็รับเด็กนักเรียนลงจากรถ
พอเด็กลงเรียบร้อยไม่ได้เช็คชื่อ

ขยับไปจอดที่ลานจอดรถของโรงเรียน
เพื่อรอรับเด็กกลับในช่วงเย็น

เอารถมาจอดรอรับเด็กเพื่อจะส่งกลับบ้าน

คุณผู้ชมคะ ร่างของน้องจีหุ่น
นอนนิ่งอยู่บนพื้นรถ
เรียกน้องจับขาน้อง
นิ่งไม่มีการตอบรับ

พ่อกับแม่วันนี้ไปแจ้งความที่สพพันทอง
บอกว่านี่คือแบบ ความประมาทแบบไม่น่าให้อภัยอะ
ทำให้ลูกต้องเสียชีวิตนี่คือความไม่รอบคอบ
แม่บอกว่าเย็นเมื่อวานโรงเรียนส่งครูมาที่บ้านสามคน
ครูประจำชั้น คนขับรถรับส่ง
ครูพี่เลี้ยงมาถึงแล้วยังไงคะ ครับ
อ้ำอึ้งอึ้งคือแบบไม่ยอมบอกเรื่องราวที่เกิดขึ้นอะ
ถามพ่อกับแม่เลยว่าน้องมีโรคประจำตัวอะไรไหม
ถามนั่นถามนี่วกไปวนมาอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง
แม่บอกว่าอะไรเนี่ยมันน่าสงสัยมาก
ทำไมโรงเรียนไม่บอกตั้งแต่แรกว่าเจอร่างน้อง
มาถึงบ้านกลับมาถามว่าน้องป่วยอะไรไหม
มีโรคประจำตัวอะไรไหม
นี่คือเหตุการณ์แบบนี้ทำไมถึงไม่บอกคุณพ่อคุณแม่ทันทีอะค่ะ
ว่าเจอร่างน้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ
คือแม่บอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
จะต้องหาความยุติธรรมให้กับลูกนี่คือลูกสาวคนเดียว

อุตส่าห์ส่งเรียนโรงเรียนเอกชนเพราะมั่นใจว่า
โรงเรียนคงจะไม่ทำให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้
แต่ดูสิคะเกิดอะไรขึ้นกับลูกแม่
ที่ไม่อยากให้เกิด เราก็รีบถามว่ามันมีเรื่องอะไร เพราะว่าเรากลัวว่าลูกเราจะโดนโดนข่มขืนโดนอะไรอย่างนี้ แต่แต่ที่ไม่คาดคิดเลยคือเขาบอกว่าลูกหนูไม่หายใจแล้ว
สงสัยว่าทำไมคุณครูถึงไม่เช็คก่อน
ว่าทำไมเด็กเนี่ยไม่ลงไม่ใช่ตัวเล็กนะคะ

คือแม่ก็สงสัยว่ามันใช่แค่การลืมเอาไว้ในรถ

มันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า
คุณแม่สงสัยมากนะคะตำรวจก็เลยส่งศพของน้องไป
ชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงนะคะ
และสำคัญคือก็คือต้องเรียกทุกคนที่เกี่ยวข้อง
ทั้งครูทั้งคนขับรถทั้งอะไรทุกคนเลยค่ะ
มาสอบปากคำให้ละเอียดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้องกันแน่
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะยังมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะ